เงินรางวัลของทัวร์นาเมนต์คือสามแสนดอลลาร์สหรัฐก็ประมาณสิบล้านบาทนะครับเราได้แชมป์นะครับ
ถ้ารวมกับเงินอัดฉีดทั้งหมดเนี่ยทีมไทยเนี่ยทีมฟุตบอลทีมชาติไทยจะได้ทั้งหมด สี่สิบหก ล้านบาทนะครับ
เป็นรางวัลจากแชมป์เนี่ยสิบล้าน
มาดามแป้งผู้จัดการทีมจับมือกับพันธมิตรภาคเอกชน มอบให้อีก ยี่สิบหก ล้าน
พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมเนี่ยมอบให้อีกสิบล้าน
รวมแล้วสี่สิบหกล้าน
นักเตะทีมงานทั้งหมดเนี่ยนะฮะ รวมแล้วก็ สี่สิบสี่ คนนะที่เป็นโค้ชสตาฟโค้ชทีมงาน
มีนักฟุตบอลอีกยี่สิบเก้าคนกับสตาร์ฟโค้ชสิบห้าคนเนี่ยฮะ
เฉลี่ยแล้วจะได้สักคนละประมาณหนึ่งล้านบาทนี่นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับทุกผู้ชมครับ ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย
นักฟุตบอลทีมชาติไทยเดินทางกลับมาถึงแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยช่วงบ่ายท่ามกลางความชื่นมื้นเลยนะคะ
แบบเช่าเหมาลำนะคะเพราะว่ามาดามแป้งสัญญาเอาไว้แล้ว
ออกบินจากสนามบินชางอีเวลาบ่ายโมงครึ่งถึงสุวรรณภูมิเนี่ย
บ่ายสองโมงห้าสิบนาทีนะคะครับพอมาถึงเนี่ย
อวดแฟนแฟนฟุตบอลชาวไทยแบบทันทีเลยนะคะแล้วก็อวดสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวอยู่ที่สนามบินด้วยนี่
มากันครบเซตเลยมาดามแป้งนะคะก็มีการประกาศบอกเลยว่า
ขอให้ถ้วยรางวัลใบนี้เนี่ยเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่แฟนบอลชาวไทยทุกคนเลย ครับ
ส่วนเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินนะคะก็พูดสั้นกับแฟนฟุตบอลชาวไทยบอกว่า
ขอบคุณแฟนบอลแล้วก็สื่อมวลชนที่มาต้อนรับขอบคุณมาดามแป้ง
ขอบคุณเพื่อนนักฟุตบอลขอบคุณเหล่าสตาฟโค้ชทุกคน
ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เสียสละไม่ว่าจะเป็นตองกวินที่ต้องสูญเสียคุณพ่อ
ที่ส่งเข้ามามีการพูดถึงเป้าหมายด้วยนะคะครับ
หมายสำคัญหลังจากนี้ทีมชาติไทยจะไม่หยุดพัฒนา

และจะต้องสู้กันต่อเพื่อก้าวขึ้นสู่ระดับเอเชียให้ได้

มันเกิดเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของการแข่งขันฟุตบอลทัวร์นาเมนต์นี้

กลายเป็นผู้จัดการฟุตบอลหญิงคนแรกนะคะ ที่พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ฟุตบอลรายการนี้ ครับ
แล้วก็ยังเป็นผู้หญิงคนแรกจากชาติอาเซียน
จากทั้งหมดที่เคยบริหารจัดการทีมจนคว้าแชมป์รายการชิงเจ้าอาเซียนได้ด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้ยังไม่เคยมีผู้จัดการหญิงคนไหนสร้างประวัติศาสตร์หน้านี้ค่ะ อ่า

ก็อยู่ที่ว่าเราจะมีการต่อสัญญาหรือว่าจ้างกันทำงานต่อหรือเปล่านะฮะ